เชื่อว่าอุณหภูมิน่าจะลดลงแน่นอนติดตามในจับตาเตือนภัยค่ะ จับตาเตือนภัยสนับสนุนโดยปวดหัวเป็น
ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในค่ำ

ใกล้จะถึงช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แล้ว

บริเวณทางตอนบนฝนจะยังมี
หรือไม่นะครับอากาศจะหนาวเย็นหรือเปล่านะครับ
ส่วนตอนล่างฝนเป็นอย่างไรมาดูการคาดการณ์กันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ปัจจัยหลักที่จะเข้ามามีบทบาท
สถานการณ์สภาพอากาศไทยอย่างบริเวณความกดอากาศสูง
ก็เริ่มมีอิทธิพลต่อสถานการณ์สภาพอากาศไทยแล้วนะครับ
เริ่มมีการไล่เอากลุ่มฝนที่ก่อนหน้านี้มาตกทั้งในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
พื้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก

ซึ่งฝนที่ตกลงมาทั้งในพื้นที่ตอนบนกับตอนล่างก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยนะครับ
ที่จะทำให้ความเย็นนั้นเย็นขึ้นกว่าเดิมนะครับ

นี่คือการคาดการณ์นะครับเรื่องของลมหนาวที่จะเข้ามาในเมืองไทยของเรานะครับ
เป็นอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูงก่อนหน้านี้ในระยะนี้มีมาแล้วนะครับ
หนึ่งระลอกก็ทำให้ฝนทุเลาลงบ้างแต่ว่าช่วงวันที่สามสิบเอ็ดต่อเนื่องไป
จนถึงวันที่สองจะมาอีกหนึ่งระลอกกำลังค่อนข้างแรงละทีเดียวนะครับ
ก็จะมีบทบาทสำคัญในการไล่ฝนออกไปจากเมืองไทยของเรา
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนไปจนถึงตอนกลางนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ตอนล่างฝนยังคงหนักอยู่นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างฝั่งอ่าวไทยนะครับ

ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในบริเวณดังกล่าวก็ต้องติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
เดี๋ยวเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นมาดูกราฟิกนี้กันครับ
เป็นกราฟิกการคาดการณ์ลักษณะของฝน
ลักษณะของลมหนาวที่จะมีบทบาทต่อเมืองไทยของเราสิบวันหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
สีฟ้าด้านบนก็คือเรื่องของลมหนาวนะครับที่จะมีบทบาทต่อเมืองไทยของเรา
สีเขียวคือสถานการณ์ฝนนะครับ
นี่คือตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
จะพบว่าสีเขียวปกคลุมค่อนข้างเยอะละทีเดียวนะครับ
คำนวณต่อไปเรื่อยนะครับจะพบว่าสีฟ้าครับค่อยมีการแผลลงมาแล้วนะครับ
คำนวณต่อไปนะครับนี่ครับสีฟ้าก็จะเข้ามาไล่สีเขียวเนี่ยนะครับให้ถอยร่นลงไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
คุณผู้ชมสังเกตดีในช่วงสิ้นปีนะครับสามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งเนี่ยนะครับสีฟ้าจะเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของไทย
ก็จะทำให้อากาศนั้นมีอากาศเย็นนะครับ
แล้วก็ฝนนั้นก็จะลดลงจะไปเน้นตกหนักในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างนะครับ
จะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงประมาณช่วงวันที่สามวันที่สี่นะครับ
ฝนก็จะเริ่มกลับมาตกในพื้นที่ภาคเหนืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ยังไงท่องเที่ยวเดินทางก็ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ